คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีมีการออกมาแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ใจความสำคัญกับเรื่องของการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ประเด็นหลักคือ จะเอาผิดกับคนที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนขบวนการแรงงานข้ามชาติ
แต่เมื่อวานนี้พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่มีนะไม่มีการทุจริตการขนแรงงานข้ามชาติ
แต่ท่านนายกพูดชัดเจนว่าจะเอาผิดขั้นเด็ดขาด

เพราะคนไม่กี่คนเห็นแก่ตัวไม่รับผิดชอบสังคม
ทำให้คนไทยเป็นล้านคนต้องวุ่นวายอยู่ในขณะนี้ ค่ะ
เพราะว่าโควิดมันก็มาระลอกใหม่เพราะเรื่องนี้แหละนะครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีครับ
แถลงผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย สิบแปดนาฬิกาเมื่อวาน
ใจความหลักเลยท่านนายกออกมาตำหนิคนเห็นแก่ตัวไม่กี่คน
ทำให้คนเป็นล้านวุ่นวายทั้งประเทศ แต่ขอให้คนไทยเนี่ยใช้ชีวิตกันอย่าง ครับ
รับผิดชอบต่อสังคมให้มากกว่านี้ย้ำด้วยว่าจะเร่งกวาดล้าง
ขบวนการขนแรงงานเถื่อนเข้าประเทศให้สิ้นซาก
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะหรือประชาชนหรือใครก็ตาม
จะถูกดำเนินคดีค่ะเพราะเห็นชัดแล้วว่าการระบาดครั้งนี้
เป็นกลุ่มใหญ่ของแรงงานต่างด้าวมากที่สุดนะฮะ
ในส่วนของสถานการณ์โควิดทั่วโลกตอนนี้ยังเลวร้ายที่สุด
เรายังคงต้องระวังเรื่องของการผ่อนคลายให้ต่างชาติ
เดินทางเข้ามาในประเทศในทุกเส้นทางและประเทศไทยยังต้องตั้งกาดให้สูงขึ้น
ปรับมาตรการให้รัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวท่านเนี่ยจะมีการประชุมกับสวบคอชุดใหญ่สัปดาห์นี้
ครับแล้วก็อาจจะมีการประกาศมาตรการที่เข้มงวดออกมา
แต่เรื่องของการล็อกดาวน์ท่านให้สัมภาษณ์ภายหลังบอกว่าถ้าจำเป็นก็ต้องทำ
แต่ตอนนี้เมื่อวานนี้ยังไม่ได้มีการประกาศล็อกดาวน์แต่อย่างใดนะครับ
คุณผู้ชมแบบนี้ข้อมูลที่มีการแชร์กันโลกออนไลน์ในกรุ๊ปไลน์ต่าง
ที่เป็นหัวกราฟิกของไทยรัฐทีวี นะฮะย้ำว่าอันนั้นคือข่าวเก่านะฮะ
เป็นข่าวเก่าที่บางเพจเอาไปแชร์ซึ่งทำให้คนเข้าใจผิด
อันนั้นเป็นตั้งแต่ตอนระบาดรอบแรก ค่ะ รอบแรก
ณวันนี้ยังไม่มีการปิดเมืองจังหวัดใดไหนทั้งสิ้นเลย
เพราะกราฟิกอันนั้นเนี่ยคือระบุชัดเจนเลยว่าจังหวัดไหนที่ถูกปิดเมืองแล้วบ้าง
หลายคนก็แตกตื่นแล้วก็สอบถามมาเยอะอันนั้นเป็นข่าวเก่ายังไม่ใช่คำสั่ง
ณปัจจุบันนี้อย่าเพิ่งแตกตื่นกันไปนะฮะเอาท่านพูดต่อเมื่อวานนี้ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวในเรื่องของการจัดงานเขาดาวน์ตามจังหวัดต่าง
ขณะนี้มีการทยอยนะฮะประกาศยกเลิกไปแล้วนะครับ
ซึ่งล่าสุดคุณผู้ชมครับสำนักงานพระพุทธศาสนามีการยกเลิกงานสวดมนต์ข้ามปี
รวมไปถึงพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครับซึ่งจัดขึ้นทุกวันเสาร์
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและงดการรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ
แล้วต้องแจ้งนิดนึงว่าใครเนี่ยที่จะขึ้นไปนามัศกาลรอยพระพุทธบาทหลวง
ที่เขาคิชกูธที่จันทบุรีซึ่งเขาก็เปิดช่วงปีใหม่นะ
ใช่ อ่าสักประมาณต้นต้นปีหน้าเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
ล่าสุดเลยมติสงฆ์ของจังหวัดจันทบุรีประชุมออกมาแล้วมีมติให้งด
งดการจัดประเพณีนามัศกาลรอยพระพุทธบาทของเขาคิชกูธประจำปี
เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเดิมนะฮะ
เขาคิชกูธมีกำหนดจะเปิดป่าให้กับผู้แสวงบุญขึ้นไป ครับ
หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอไปกันไปเที่ยงคืนตีหนึ่งเพื่อเดินขึ้นไป
นะฮะเพราะว่าอะไรต้นปีนี้ยกเลิกไปแล้วโควิดก็มาแต่ต้นปี
ปีหน้าไม่มีเหมือนกันนะฮะเอารอกันไปยาวจนกว่าโควิดจะหมดไป
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ
เอาเป็นว่าเรายังคงต้องตั้งกาดกันต่อไป
เดี๋ยวรอท่านนายกประชุมกับสวบคอชุดใหญ่

ถ้าสมมุตินะครับสถานการณ์มันมันไม่ดี
ยังไงก็ทำใจเผื่อไว้หน่อยสำหรับคนที่คิดว่าปีใหม่จะกลับภูมิลำเนาหรืออะไรยังไงก็ตาม
แต่อย่างไรก็ตามติดตามสถานการณ์วันต่อวันอย่างใกล้ชิดนะครับ